ว่าไทยรัฐทีวีมีการจัดกิจกรรมพิเศษ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ในกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วัน
รวมมูลค่าถึงกว่า ห้าล้านเจ็ดแสนบาท
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมสนุกง่ายๆนะคะ
เพียงแค่ติดตามชมรายการต่างของช่องไทยรัฐทีวี
แล้วให้สังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีค่ะ
เมื่อเห็นแล้วก็ให้ส่งไลน์อวยพรปีใหม่

ก็มีสิทธิ์จะเป็นเจ้าของพลัมคอนโดพักรังสิตจากพฤกษา รถ Isuzu Mu X นะคะ
แล้วก็ของรางวัลอื่นอีกมากมาย
ร่วมรับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็ม
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
จำกัดให้ส่งได้หนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการเท่านั้นค่ะ